คำว่าหักหลังมันน่ากลัว เพราะมันไม่เคยมาจากศัตรู แต่มันมาจากเพื่อนหรือคนรัก
คดีโหด คนเหี้ยมที่ใกล้ตัวกับคำพูด ลงนรกไปซะ

นี่คือคำพูดของสาวจีนคนหนึ่ง หลังเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยกับสามี
กระทั่งเธอตกหน้าผาอเล็กซานเดอร์มหาราชที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี
ที่มีความสูงถึง สามสิบสี่ เมตร เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน
ด้วยความโชคดีหรือปาฏิหาริย์ร่างของเธอได้ผ่านกิ่งไม้น้อยใหญ่
ก่อนที่จะมากระแทกกับต้นไม้ใหญ่ก่อนถึงพื้น
ทราบชื่อหญิงสาวชาวจีนคนนี้ในเวลาต่อมา
คือนางหวังหนานอายุ สามสิบสอง ปี
นางหวังบาดเจ็บสาหัส กระดูกเข่าแตกทั้งสองข้าง
กระดูกหักหลายจุด ได้แก่แขนซ้าย ไหปลาร้าซ้าย กระดูกเชิงกราน
รวมไปถึงตาขวาช้ำและมีบาดแผลตามใบหน้า
ทราบภายหลังว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ได้สามเดือน
โดยหลังเกิดเหตุเด็กยังแข็งแรง หัวใจเต้นปกติ
แต่ก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาจากการรักษาตัวของผู้เป็นแม่

เจ้าหน้าที่ได้ติดต่อกับล่ามผ่านโทรศัพท์
เพื่อพูดคุยถามหาสาเหตุกับสาวจีนรายนี้

ขณะที่หญิงสาวกำลังพูดกับสามี
เป็นภาษาจีนตอนที่นายยูมายืนอยู่ข้างเตียง

พันตำรวจเอกชาญชัยอินนรา
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโขงเจียม
พร้อมเจ้าหน้าที่ได้เข้าสอบปากคำ

เธออ้างว่าไม่ได้พูดคำว่าเธอทำแบบนี้ทำไม
แค่อาจเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด
เธอยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะกับสามี
แต่ที่ตกลงหน้าผาเพราะหน้ามืดจากอาการตั้งครรภ์ ขณะที่นาย
ได้แยกตัวไปเข้าห้องน้ำกลับมาอีกทีก็ไม่พบภรรยาและได้ยินเสียงรถพยาบาล

ภรรยาตกลงหน้าผาไปแล้ว
เรื่องทำท่าจะจบลงเพราะเกิดอุบัติเหตุ

นางหวังได้บอกความจริงกับตำรวจว่า
นายยูผู้เป็นสามีตั้งใจจะฆ่าเธอ
โดยผลักเธอตกมาจากหน้าผา เพราะหวังจะฮุบสมบัต
ทางผู้หญิงก็ก็ยังยืนยันยืนยันมาตลอด
ว่าหัวเขาผลักเขาไม่ได้ตกเองนะมัน
มันมีผัวเขาผลักตกอะไรนี่แหละฮะ
มันจะมีล่ามได้ได้เข้าไปคุยกับกับตัวผู้หญิงนะเออ อืม
ผู้หญิงก็ก็ก็เลยก็เลยพูดความจริงทั้งหมดเลยนะ

นายยูเสี่ยวตงค่อยๆหอมแก้มเธอ
เธอหลับตาเคลิ้มแล้วได้ยินคำว่า

ร่างของเธอก็ลอยละลิ่วลงจากหน้าผา

ตลอดเวลานายยูแกล้งรักและดีกับเธอ
ทำตัวเป็นสุภาพบุรุษจอมปลอม

แต่เมื่อแต่งงานกันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพื่อนๆก็เคยเตือนให้ระวังตัว
แต่ด้วยความรักและไว้ใจจึงมาเที่ยวด้วยกัน
คดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตและปรับ ห้าล้านแปดแสน บาท
ต่อมาศาลอุทธรณ์กลับคำตัดสินเป็นจำคุก สิบ ปี
โดยมองเรื่องหลักฐานการวางแผนฆาตกรรม
ซึ่งล่าสุดอัยการได้ยื่นฎีกาและขอให้ลงโทษจำเลยตามศาลชั้นต้น